เกิดขึ้นในสองจังหวัดพิษณุโลก
เป็นอุบัติเหตุกับชายคนหนึ่งวัยสี่สิบเอ็ดปี
ทีนี้เกิดไปเกิดอุบัติเหตุ
ประสานงากับรถเบนท์ที่ขับสวนทางมา
จนทำให้ตัวเขาเสียชีวิตคาที่

หนุ่มวัยสามสิบแปดปีพาแฟนสาวซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
กลับจากไปเที่ยวงานดนตรีฤดูหนาว
แล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุไปพุ่งชนกับรถกระบะ
ที่ขับสวนเลนมาเสียชีวิตคาที่นะคะ
ส่วนแฟนที่ซ้อนมาด้วยเนี่ยถูกกิ่งไม้เสียบท้อง

เนี่ยคุณผู้ชมคะเป็นภาพอุบัติเหตุ

ซึ่งมีนายธนทรรักษาอายุสามสิบแปดปี
เป็นนุ่มลูกจ้างโครงการชลประทานจังหวัดบุรีรัมย์
เป็นคนขับขี่พาแฟนสาวซ้อนท้ายมาด้วย

โต้ลมหนาวที่ตำบลสแก่ซำ
มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองบุรีรำ

บริเวณหน้าสำนักงานคุมประพฤติจังหวัด

พุ่งไปชนประสานงากับรถกระบะอีซูซู
ซึ่งมีนายสุรักษ์นิราชสุขอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นคนขับที่เขาวิ่งสวนทางมาอีกเลน
คือชนเข้าไปเต็มแรงเลยค่ะ
รถกระบะพุ่งตกข้างทางคนขับเองก็บาดเจ็บ
อุบัติเหตุครั้งนี้เป็นเหตุให้นายธนทร

ส่วนแฟนสาวที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วย
กระเด็นตกลงไปข้างทางไปกระแทกกับต้นมะขามต้นนี้ค่ะ
แล้วก็ถูกกิ่งไม้เสียบเข้าที่ท้อง

กู้ภัยอบตเสม็ดต้องใช้เลื่อย
ตัดกิ่งไม้ออกไปเนี่ยตัดออกไปแล้ว
เพื่อเร่งนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
ในสภาพที่กิ่งไม้ยังเสียบคาอยู่
ตอนนี้อาการยังเป็นตายเท่ากัน
ส่วนภาพที่เห็นนี้เป็นภาพของผู้เป็นแม่ค่ะ
นางรวบรักษาอายุห้าสิบสองปี
ทันทีที่ทราบว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุ
รีบเดินทางไปจุดเกิดเหตุทันที

แม่ถึงกับเข่าอ่อนกอดศพลูก

สอบถามทราบว่าลูกชายไปเที่ยวงาน
ดนตรีโต้ลมหนาวที่ตำบลสแก่ซำ
ว่าหลังเลิกจากคอนเสิร์ตเลิกจากงาน

แต่ก็มาเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิตนะคะ

ก็เลยทำให้รถเสียหลักข้ามเลนไปชนกับรถกระบะ

หาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ

รถเก๋งไปชนกับรถเบนท์ที่เขาขับย้อนสอน

หน้าสำนักงานชลประธานที่สามตำบลท่าทอง
หลังเกิดเหตุตำรวจกู้ภัยก็ไปตรวจสอบนะ
สภาพเนี่ยเสียหายพังยับเยินเลยค่ะ

คนขับรอเจ้าหน้าที่อยู่ที่เกิดเหตุ
ก็คือนายอัธรสทองงามขำอายุสามสิบห้าปี
มีแผลแตกที่ศีรษะขนาดใหญ่
แผลถลอกฟกช้ำตามร่างกาย
ในสภาพพังยับเยินอยู่บนถนน
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตถูกอัดก๊อปปี้
อยู่ตรงเบาะนั่งคนขับ

นำร่างออกมาให้ตำรวจแล้วก็แพทย์ชนสูตร
ทราบชื่อก็คือนายสำเริงจันทรรักษ์อายุสี่สิบเอ็ดปี
สอบสวนทราบว่านายสำเริงผู้เสียชีวิต
กำลังขับรถไปรับแฟนสาวที่เป็นพยาบาล
อยู่ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเลสวน

เห็นนายอัธรสเนี่ยขับรถเบ้นย้อนสอนมา
ก็เลยทำให้ชนประสานงากันอย่างจัง
ทำให้นายสำเริงเสียชีวิตคารถส่วนนายอรรถรสก็บาดเจ็บนะคะ
ตำรวจจะไปสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง
สำหรับอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไปค่ะ